รอบที่แล้วสอบตกครับ เจอบัตรเขย่งมา

วันนี้เนี่ยผมมีนโยบายที่จะทำเชื่อมต่อขนส่งมวลชนทั้งหมด

เริ่มตั้งแต่นิด้า ยากยาวถึงตะวันนาเลยนี่คือความที่ผมต้องการทำนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะอ่า โอ้โหเอางั้นเลย

ครับ แต่นโยบายของผมคือ สอง ปีซ่อม สอง ปีสร้าง
ปีแรกซ่อมโครงสร้างพื้นฐาน

ระบบน้ำท่วมต้องดีน้ำต้องไม่ท่วม

อันนี้อันดับแรกเลยจะทำให้ได้
ของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดังติดตามไปพร้อมกันกับเกาะ
ทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ